วันนี้วันอังคารมีการประชุมคอรมอนะคะ
เครือข่ายจนะรักถิ่นที่เขาไปรอกันอยู่ข้างทำเนียบตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ย
เขาก็รอฟังคำตอบจากรัฐบาลในเรื่องนี้แต่ว่าปรากฏผลจากการประชุมคอรมอลในเรื่องนี้ออกมา
ไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสำหรับเขานะคะ เพราะว่ามีการตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เป็นคู่ขัดแย้ง
มาเป็นคนจัดทำรายงานประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์นิคมอุตสาหกรรมจะนะ
ซึ่งทางกลุ่มเขาก็เตรียมที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวเลยค่ะหลังจากผลการประชุมคอรมอออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ครับเนี่ยค่ะกลุ่มนี้ปักหลักมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะนอนค้างคืนที่บริเวณสะพาน
ชมัยมรุเชษข้างทำเนียบนะคะรอคำตอบฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
เรื่องของโครงการจนะเมืองต้นแบบนะคะหรือว่านิคมอุตสาหกรรมจนะ
ในการปกป้องทรัพยากรท้องถิ่นและวิถีชีวิตนั่นเอง รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
นายสมภาษณินพันธ์เป็นตัวแทนรัฐบาลแจ้งผลการหารือของคอรมอ.
ให้กับทางกลุ่มทราบบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีรับทราบข้อร้องเรียนทุกข้อ
และคอรมอลมีมติมอบหมายให้คณะกรรมการยุทธศาสตร์
ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.
เป็นหัวโต๊ะร่วมกับสภาพัฒน์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
สถาบันการศึกษาในพื้นที่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ก่อนที่จะดำเนินการอะไรต่อไปเกี่ยวกับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะในทุกเรื่องนะคะ
พอผลออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ
เครือข่ายจนะรักถิ่นแกนนำอย่างนายสมบูรณ์คำแหงนายประสิทธิ์หนูนวล
ก็ไม่พอใจมติคอรมอเพราะว่าออกมาแบบนี้ไม่เป็นไปตามที่หารือกันนะคะ
การตั้งคบตซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานแล้วก็เป็นหน่วยงานกำกับของสอบต.
เป็นคู่ขัดแย้งกับชาวบ้านโดยตรง
พงศ์นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการให้เข้ามาเป็นหัวโต๊ะจัดทำตรงนี้ยิ่งจะสร้างปัญหา
ก็บอกว่าจะยกระดับการชุมนุมค่ะ เอาตัวละครแห่งความขัดแย้งมาอยู่ในกระบวนการ เอส ซี เอ สิ่งที่พวกคุณมีมติมาเนี่ยมันผิดหลักการสากล ใครก็ตามที่เป็นคู่ขัดแย้งอย่าได้เอาเข้ามาในกระบวนการประเมินผลกระทบระดับยุทธศาสตร์
แล้วยังจะใส่มาอีกกพทเนี่ยเป็นนายหัวของสอบต.
ผลักดันนิคมอุตสาหกรรมและผมเตือนเรื่องนี้หลายรอบแล้ว
แล้วคุณก็ยังเอาสิ่งที่พวกผมเตือนเนี่ยยัดเยียดมาให้เราอีก
ขณะที่พลตำรวจตรีนิติธรจินตกานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะรองโฆษกปชน.
ยืนยันบอกว่าตำรวจจะเน้นการเจรจากับกลุ่มเครือข่ายจนะรักถิ่น
เพื่อขอให้ยุติการชุมนุมนะคะเนื่องจาก ผิดกฎหมายแล้วก็เสี่ยงต่อโรคระบาดด้วย
ส่วนการตั้งด่านตรวจเข้มเมื่อคืนยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายหรือมือที่สามเข้ามาก่อความวุ่นวายค่ะ